ส่วนความเคลื่อนไหวของพักประชาธิปัตย์นะครับ
ล่าสุดนายพิสิทธิเวชชาชีวะได้รับการ เลือกตั้ง
จากทางที่ประชุมใหญ่ของพักให้เป็นหัวหน้าพักอีกสมัยนะครับ
แน่นอนว่าภารกิจสำคัญของนายอภิษฎในช่วงเวลานี้
ก็คือการพาพักประชาธิปัตย์สู้ศึกเลือกตั้งสอสอในปีหน้า
ซึ่งถือเป็นการเดิมพันธ์อนาคตทางการเมืองครั้งสำคัญ

เป็นไปตามคาดเมื่อพักประชาธิปัตย์ยังมีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
นั่งเป็นหัวหน้าพักต่ออีกหนึ่งสมัย
หลังจากที่เขาได้รับความไว้วางใจจากที่ประชุมใหญ่ของพรรคแบบไร้คู่แข่ง

พร้อมใจเทคะแนนให้กับนายแพทย์วรงเดชกิจวิกรม
มีคะแนนตามหลังนายอภิษฎเพียงแค่หนึ่งหมื่นคะแนน

สมาชิกอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในพักเก่าแก่พักนี้

คณะกรรมการบริหารพักชุดใหม่ทั้ง สามสิบหก คน
จะเห็นว่าในระดับรองหัวหน้าพัก
แต่ละคนล้วนเป็นคนใกล้ตัวของนายอภิษฎ
ไว้ใจให้มาช่วยงานแทบทั้งสิ้น
แต่ครั้งนี้เจ้าตัวยืนยันต้องมีบางอย่างที่ปรับเปลี่ยน

ระดมสรรพกำลังต่าง
รูปแบบหลายอย่างจากนี้ไป
เราต้องปรับเราต้องเปลี่ยน
เราจะต้องชนะการเลือกตั้ง
เราจะต้องมีบทบาทที่ชัดเจนว่า
เราจะเป็นแกนนำรัฐบาล
อดคล้องกับเสียงจากผู้อาวุโสทางการเมือง
อดีตหัวหน้าพรรคในวัย เก้าสิบสาม ปี

ว่าหลังจากนี้บทบาทของนายอภิษฎ

รับฟังความเห็นจากเลือดแท้ประชาธิปัตย์ให้มากขึ้น
เพื่อดึงศักยภาพที่แต่ละคนมีมาช่วยเสริมจุดแข็งในรูปแบบต่างๆ แล้วผมก็บอกว่าอย่าลืมนะพรรคยังดีที่มีคุณชวนที่เป็นหลักอยู่นะ มีอะไร
ต้องปรึกษาคุณชวนนะ คุณบัญญัตินะ คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะ คนเหล่านี้เอามามาใช้ อยู่ปรึกษาหรือกัน คุณหญิงสุภัตราดรสาวิตโพธิวิหก คุณธารินนิมานเหมิน คุณ คุณ เทิดพงษ์ ชัยนันท์
ต้องปรึกษาเขาเรียกเขาเข้ามา

ในบทบาทหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ณนาทีนี้

ที่ต้องเอาชนะคู่แข่งให้ได้แล้ว
ยังมีผลแพ้ชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้
จะเป็นตัวกำหนดอนาคตทางการเมืองของเขาด้วย